ที่บางกอกอารีน่ารัชนาวีครับชุดน้ำเงินชนะมาสามเกมรวด
ก็เอาชนะราชพัฒน์เพชรบุรีทีมน้องใหม่ สี่สอง ครับ
โดยทีมทหารน้ำนั้นนำก่อน สามศูนย์ จาก
มานัทชัยสุโพเหมาคนเดียวสองลูกนาทีที่เจ็ดแล้วก็สิบหก
แล้วก็มีทางนัทพลจรจิตนาทียี่สิบสามจากนั้นครับ
ราชพัฒน์เพชรบุรีไล่มา สองสาม จากทางจิรายุจุนเด่นนาทียี่สิบ
แล้วก็นัทพัฒน์เทพมณีนาทียี่สิบแปด
แล้วก็นาทีสุดท้ายครับรัชนาวีนั้นได้ประตู
ปิดกล่องจากทางบุญมีมากพิเศษทำให้มีสิบสองแต้มเต็ม
ก็นำเป็นจ่าฝูงเมื่อวานนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะครับว่า
ทีมนำอย่างทางชมบุรีจะสามารถแซงกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ
หลังจากตกจากบันลังไปส่วนผลอีกสองคู่ครับ
แคทชนะทางแบงคอกบีทีเอสห้าสาม
บางกอกซิตี้ครับแพ้ให้กับธรรมศาสตร์ไปสองต่อสาม
มภาคตะวันออกเชียงเหนือนั้นแพ้ให้กับการท่าเรือไปหนึ่งประตูต่อห้า
บ่ายสามห้องเย็นท่าข้ามเจอกับชนบุรีครับ
แล้วก็มีบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเวลาตีหนึ่ง
แล้วก็หกโมงเย็นครับสุราธานีจะพบกับสิงห์สมุทรสาครครับ